คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
เจ้าหน้าที่พมของสมุทรปราการแล้วก็ฝ่ายปกครองเนี่ย
เขาได้รับแจ้งบอกว่าน้องผู้ชายอายุสักประมาณสิบขวบ
โดนทำร้ายร่างกายเดิมทีเดียวคาดกันว่าเป็นแม่ของน้อง
แล้วก็เป็นพ่อเลี้ยงของน้องนั่นแหละไปทำร้ายร่างกายคุณคะตาเนี่ย
นะคะแล้วก็ตามร่างกายเนี่ยมีบาดแผลด้วยเราไปคุยกับแม่ของน้องไปคุยกับพ่อเลี้ยงของน้องได้ความว่าอย่างไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังดูดูอาการของน้องก่อนคุณคะ หนักไหม เออเนี่ยค่ะ โอ้ย หนักมากสิ
มันบวมขนาดนี้ เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จังหวัดสมุทรปราการแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเมื่อวานนี้ไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่ง
อยู่ในอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
หลังจากที่ได้รับแจ้งว่าน้องเบียร์นามสมมุตินะคะอายุสิบขวบ
น้องโดนทำร้ายร่างกาย
เบ้าตาทั้งสองข้างบวมแบบแดงแบบปิดที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ตาข้างขวาปิดเลยนะคะตามร่างกาย
มีบาดแผลถลอกแล้วก็เขียวช้ำ
แขนทั้งสองข้างมีรอยถลอกเป็นแนว
ขาทั้งสองข้างมีบาดแผลหลายจุด
อวัยวะเพศของน้องท้องน้อยของน้องมีรอยเขียวช้ำ
ข้อเท้าขวาข้อเท้าซ้ายมีรอยถลอกเขียวช้ำนะคะ
ทานโทษน้องเนี่ยเนี่ยคุณนะดูสภาพนะแทบคลานนะคะ
เดินไม่ได้นะคะตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยต้องช่วยกันพยุงน้อง
ผ้าไม่ได้ใส่ด้วยนะ เออ อันนี้เป็นคลิปที่พ่อเลี้ยงน้องถ่ายเอาไว้ เออเนี่ย

ระหว่างเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเนี่ยนะคะน้องเบียร์ร้องห่มร้องไห้ตลอดเวลา
แล้วก็บอกว่าเจ็บเจ็บ
แล้วบอกเจ้าหน้าที่นะคะบอกว่าบาดแผลที่เจอที่ตัวเนี่ย
เป็นเพราะว่าตัวเขาดื้อเองไม่เกี่ยวกับพ่อกับแม่
คุณดูสภาพนะคะฟังเสียงน้องกันหน่อยนะคะ ไม่ได้โดนเลยเหรอลูกไม่ได้โดนทำไมเป็นจ้ำๆเป็นผื่นๆอย่างเงี้ยครับลูก
ไม่รู้อะไรไม่รู้อะไร พ่อผมว่าผมสนิทกันจะตายอะแล้ว มาว่าพ่อผมทำไมอะ อ๋ออ๋อมาว่าพ่อผมทำไมพ่อสนิทกันเออเออไม่ไม่ว่าไม่ว่าแต่หมออยากรู้เนี่ยตามเขียวได้ไง ก็บอกว่าผมไม่ได้เป็นไรอะ ไม่ใช่เนี่ยตรงเนี้ยมันมันเป็นมันมันเขียวได้
ไงล่ะทำไมหนูถึงลืมตาไม่ขึ้น
น้อง ก็พยายามถามกลับไปเนี่ยนะคะกับเจ้าหน้าที่ว่า ไม่ได้โดนเลยเหรอลูก
ทำพ่อผมทำไมไปว่าแม่ผมทำไม
คือน้องบอกว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวน้องเนี่ย
น้องทำตัวของน้องเองนะคะ
ทีนี้เราก็ไปถามแม่ของน้อง
แม่ของน้องบอกว่าเลิกกับพ่อของน้องหลายปีแล้ว
แต่รับเลี้ยงลูกชายด้วยตัวเอง
จนกระทั่งไปมีครอบครัวใหม่แล้วก็มีลูกใหม่อีกหนึ่งคนกับสามีใหม่
ส่วนสาเหตุที่ลูกชายมีบาดแผลทั่วตัว

เมื่อไม่นานมานี้คุณแม่บอกว่าน้องเนี่ยนะขึ้นไปบนมอเตอร์ไซค
แล้วก็กระโดดลงมาจนกระทั่งล้มกลิ้งไปกับถนน
ต้องช่วยกันทำแผลต้องซื้อยาให้กิน
ช่วงประมาณสองถึงสามเดือนก่อน
ขโมยเงินที่บ้านไปหลายพันบาท
เพื่อเดินทางไปเที่ยวตามจังหวัดต่าง

ล่าสุดเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
ได้ขโมยเงินไปเที่ยวไปถึงจังหวัดสุรินทร์นะคะ

อ้างบอกว่าจะไปหาปู่จนต้องช่วยกันออกตามหา
สุดท้ายไปพบว่าอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
หลังจากนั้นก็นำตัวน้องกลับมาที่บ้าน

ไม่มีการทำร้ายร่างกายลูก
เพียงแค่ใช้ไม้ตีไปที่น่องเป็นการทำโทษก็เท่านั้น
แม่น้องบอกต่อนะคะบอกว่าลูกชายเนี่ยมักจะชอบหนีออกจากบ้าน
บอกว่าอยากเป็นอิสระหลังจากนี้อยากจะไปอยู่กรุงเทพ
อยากจะไปอยู่กับพ่อแท้เผื่อว่าจะดีขึ้นน้องบอกแบบนี้นะคะ
ให้เขาไปอยู่กับพ่อเพราะว่า
เพราะว่าถ้าพ่อเขาเห็นลูกว่าดีที่สุดในโลกอย่างนี้ ให้

หนูหนูมีคนต้องดูแลหนู หนูต้องทำงานหาเงิน
คนในบ้านหนูต้องกินข้าวหนูมีหลายคนที่ต้องดูแล
แล้วหนูมานั่งดูแลเขาคนเดียวอย่างนี้
หนูทิ้งทั้งแม่ตัวเองไหนจะย่าหนูไหนจะลูกน้องคนเล็ก
ที่หนูทิ้งไปในช่วงระหว่างที่หนูดูแลเขาเนี่ย
หนูไม่ทำงานเลยหนูมานั่งดูแลเขาเนี่ย
ถ้าแม่หนูเห็นข่าวรอบนี้นะ เข้าโรงพยาบาลอีกแน่เลยอะ

ใช่ค่ะหนูแบบถ้าก่อนที่ไปส่งเขาอะ หนูนี่คือโดดน้ำตายแล้ว
เราบอกว่าถ้าเขาไม่รักก็ไม่เป็นไรหรอก ปล่อยเขาไปค่ะ
หนูนี่แหละไม่เชื่อแม่หนูนี่แหละล้างเอง
แม่ก็ลักษณะเหมือนน้อยอกน้อยใจนะคะคือ
ลูกชายบ่นตลอดว่าอยากจะไปอยู่กับพ่ออยากจะเป็นอิสระ
ทีนี้แม่ก็เลยบอกว่าแม่ก็เหนื่อยนะ
ทำงานต้องหาเลี้ยงลูกทั้งสองคน
แล้วลูกมาทำแบบนี้ถ้าเกิดว่าลูกชายต้องการอยากจะไปอยู่กับพ่อแท้
เผื่อว่าอะไรอะไรมันจะดีขึ้นก็ปล่อยให้เขาไปนะคะ
ทีนี้เราไปถามอีกหนึ่งคนพ่อเลี้ยงของน้อง
บอกว่าช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา
น้องเนี่ยมีพฤติกรรมคือชอบทำร้ายร่างกายตัวเอง

ยอมรับนะคะว่ามีการลงโทษบ้างเพื่อสั่งสอน
แต่บาดแผลที่ตัวของน้องเนี่ย
ยืนยันว่าเป็นการกระทำจากตัวน้องเองทำร้ายตัวเอง
ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งเรื่องบัตรหมางอะไรกับลูกเลี้ยง
ไม่ว่าที่ตาหรือที่ตรงไหนคือน้องทำเอง

ดูแลลูกคนนี้มาตั้งแต่สามขวบ

คือดูแลกันมาเจ็ดปีแล้วอะค่ะ

เริ่มมีมาประมาณ สองสาม เดือนที่ผ่านมา

ปัญหาทางจิต น้องต้องรักษา น้องรักษาอยู่น้องกินยาทุกวันไม่เคยขาดวันไหนขาดยาหรือกินช้าน้องเริ่มมีอาการหยิกแขนตัวเองดีด

ดีดลูกตาตัวเองนั่งแอบ

หนังอีกหนังตาข้างบน

เพราะว่าผมยินดีผมไม่เคยรังเกียจเลย

แค่ข้าวกินข้าวเพิ่มอีกจานหนึ่ง

ของพ่อเลี้ยงนะคะคือพ่อเลี้ยงบอกว่าก็รักเหมือนลูกแท้แหละที่ผ่านมา
น้องเนี่ยลักษณะเหมือนมีอาการผิดปกติทางจิตด้วย
มักจะชอบทำร้ายร่างกายตัวเองควักลูกตาตัวเอง
ขวนตัวเองพยายามทำร้ายร่างกายตัวเองนะ
ทีนี้ต้องไปตรวจสอบด้วยคุณหมอจิตเวทเนี่ย
ต้องไปตรวจสอบว่าน้องมีปัญหาทางจิตหรือเปล่า

แล้วพยายามจะทำเหมือนกับแบบขาอ่อนแล้วตกบันไดไปเอง
รวมถึงคลิปที่น้องไปนอนอยู่ตรงพื้นปูนซีเมน
เพราะว่าน้องกระโดดลงจากรถมอเตอร์ไซค์ของพ่อเลี้ยง
ทีนี้ค่ะทุกเหตุการณ์พ่อเลี้ยงเขามีคลิปยืนยัน

แต่ว่าพ่อแท้ของน้องให้สัมภาษณ์กับสื่อ

เพราะว่าพ่อแท้ของน้องตั้งคำถามว่าอ้าว

ทำไมคุณถึงมีคลิปทุกครั้งเลยล่ะ

อันนี้พ่อเลี้ยงแท้พ่อแท้ของน้องไม่เชื่อเรื่องนี้นะคะ

ที่บอกว่าพ่อเลี้ยงเป็นคนถ่ายแล้วก็เอามาโพสต์ใช่ไหม
ว่าน้องทำร้ายร่างกายตัวเองแกล้งเดินให้ล้ม
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะน้องคนนี้นะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยเราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วนะคะ
เมื่อประมาณปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
คือตอนนั้นเรานำเสนอข่าวบอกว่า
ไปพบเด็กชายอายุสิบขวบ
ที่ชาญชาลาสถานีรถไฟปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ตอนนั้นที่ทีมข่าวไปพบเนี่ยนะ
น้องเนี่ยมีร่องรอยเขียวช้ำทั้งตัว
ศีรษะก็เคยมีบาดแผลลำตัวมีรอยเขียวช้ำ
น้องอ้างบอกว่าณตอนนั้นนะตอนที่เราไปเจอปลายเดือนกรกฎาคมนะ
น้องบอกว่าถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกาย
แต่สุดท้ายก็สารภาพว่าหนีออกมาจากบ้านเอง
เพราะว่าไม่มีความสุขเพราะว่าอยากมีชีวิตเป็นอิสระ
พอมีคนถามบอกว่าถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกาย
เพราะไม่อยากกลับไปอยู่กับพ่อเลี้ยงกับแม่แท้
ตอนนั้นน้องสัญญากับเราเลยนะคะบอกว่าจะไม่ทำร้ายร่างกายตัวเอง
แล้วตอนนั้นมีการขอโทษขอโพยแม่แท้ไปแล้วนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศตอนนั้นอีกรอบหนึ่งค่ะ
คือเอ๊ะอยากจะหนีแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วครับ เราไม่ทำแบบนี้อีกนะได้ไหมได้ไหมครับ
ขอโทษพ่อขอโทษแม่หน่อยไหม อันนี้ทีมข่าวของเราเคยสัมภาษณ์เมื่อกรกฎานะคะ
สัญญากับเราว่าจะไม่ทำร้ายร่างกายตัวเองแต่ว่าเอาล่ะล่าสุดเนี่ย
น้องถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลบางจากแล้วเดี๋ยวต้องเยียวยาเรื่องของสภาพจิตใจน้องนะคะ
คุณผู้ชมบอกว่าเด็กที่เป็นแบบนี้เขากำลังต้องการจะเรียกร้องความสนใจ
เขาขาดความรักจากพ่อแม่ก็ต้องรีบพาไปหาคุณหมอโดยด่วน
แล้วก็ต้องให้พ่อแม่ให้ความรักเขาให้มากที่สุดนะครับ